ผู้เล่นอาร์เจนตินา

อ้าว อะไรเนี่ย
ยังไม่ได้กดเลยเนี่ย

นี่ผู้ตัดสินน่ะ

เนม่า ถูกต้องครับ

อ่าก็คือเป็นจังหวะที่เนย์มาร์เขาก็แพ้เนาะ
ร้องไห้เสียใจแล้ว ก็คือลูกชายของ อืม

ใช่เปริซิชเขาก็เหมือนจะวิ่งเข้ามาหาทีมงานก็เหมือนแบบ ห้ามอะค่ะ อืม
บอกว่าอย่าเพิ่งเข้ามาเหมือนเนย์มาร์อยู่ในช่วงเวลาที่ เสียใจ อืม
แล้วเหมือนเนย์ มาร์เขาเหลือบไปเห็นเด็กที่วิ่งมา ม

เป็ด อะ
กดกดกด ปล่อยสิปล่อยสิครับปล่อยสิ โค้ชอะโค้ช โค้ชของฝรั่งเศสอะ
ปล่อยสิเออดีเยอะเลยชองไง
อะไรแล้ว เขาจำชื่อไม่ได้อะ แล้วเธอก็
แล้วเธอมาขวางทำไมเราก็ขวางไม่ได้ตอบไปแล้ว
เอาเลย แรดฟอร์ด
ฟรีคิกจุดช็อตสุดท้ายของเกม อ๋อ

อันเนี้ยทายเพราะว่าหุ่นมันใช่

มาแล้ว เรา ตีตื้นมาแล้ว อ่า ในเกมเนเธอร์แลนด์

ทีมชาติอังกฤษเหรอ แฮร์รี่เคน อ่า

ไม่ต้องห่วงทีมงานมันช่วยขนาดนี้
แต่เกมวันนี้เราจะไม่ลงโทษกันเองนะ

เฮ้ย ถูกใจว่ะ อะโอเคโอเคโอเค

เกมปริศนารูปเนาะติ๊กเคยดูแบบว่าพวก น้องแฟร์พวกพี่นัทเล่นเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันยากจังแต่ อืม อืม

เป็นภาพเด่นๆ ใช่ ดีขอชื่นชม
เราต้องให้เขาจดจำว่าหลังจากนี้เขาจะได้ตั้งโจทย์ที่

ถือว่าถือว่าน้องแนทบอกว่าเอาไปต้องไปเออโอเค

ก็เอาซะเยอะอะ แต่แต่เออ เออ เข้าใจความรู้สึกผมแล้วครับ ยังยังยังยังไม่ครบมาก่อน เฮ้ยนี่แหละไอ้ที่

ทีหลังจำไว้อย่าไปต่อให้มันง่ายให้เขาตั้งยากๆไว้ไป
อย่าเพิ่งล้างนะเดี๋ยวเกมหน้ามีอีก เอาอีกเหรอเอาอีกเหรอ โอเคโอเค เกมหน้ามีอีก